นครศรีธรรมราชค่ะไปเจอศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่กลางทะเลอ่าวไทยอะค่ะ
คือเขากำลังยกยอปีกขึ้นมาเจอศพผู้ชายคนนึงลอย
แต่ศพเนี้ยมีร่องรอยของการถูกทำร้ายชัดเลยนะอืม
มีรอยถูกยิงที่หน้าอกหลายนัดเลยนะคะแล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยเหมือนกับถูกฟันอะ
ศีรษะแบบแยกออกเป็นสองซีกอะค่ะตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
และกู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจ ตรวจสอบชาวบ้านที่เขาไปแจ้งเอาไว้นะคะ
ว่าเจอศพผู้ชายคนนึงลอยมาติดอยู่ในยอปีกของชาวประมงกลางทะเลอ่าวไทย
ในพื้นที่หมู่หกที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดที่พบศพเนี่ยค่ะห่างจากชายฝั่งไปประมาณกิโลนึง
อืมศพที่พบเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีได้ค่ะ
คล้ำคือเป็นผู้ชายร่างกายกำยำเลยล่ะไม่ใส่เสื้อผ้า
แต่ว่าที่ศพเนี่ยสภาพศพมีร่องรอยของการถูกทำร้ายเป็นหลักฐานหลายจุดเลยนะคะ
มีบาดแผลถูกฟันที่ศีรษะคือศีรษะเนี่ยแหลกเละแยกออกเป็นสองซีก
มีรอยกระสุนไม่ทราบชนิดยิงเข้าที่แผ่นหลังทะลุหน้าอกซ้ายหลายนัดเลยค่ะ
และที่ศพพบว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อสุขวัดสุขาสิทธารามอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญนะคะที่ต้องตรวจสอบว่าศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นใคร
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
วันหนึ่งน่าจะมีร่องรอยยังคงหลงเหลือนะคะน่าจะตรวจสอบได้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเป็นคนพบศพค่ะผู้ช่วยอารมณ์โสด้วง
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังยกยอปีกลางทะเลอ่าวไทยเลยนะคะ
เห็นศพคว่ำหน้าลอยอยู่ลอยอยู่ในยอเลยนะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจากการดูเบื้องต้นเนี่ยนะคะไม่รู้จักนะ
ไม่มีใครรู้จักว่าผู้ตายเป็นใครน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วอาจจะเอาศพมาโยนทิ้งกลางทะเลอะค่ะ ตอนเรายกครั้งแรกเราคิดว่าเป็นอะไรเหรอ ตอนแรกผมว่าเป็นหุ่นไงผมก็ยังดูไม่มั่นใจ แต่ว่าเป็นคนผมก็พักหัวเรือออกเลย อืมพอเป็นคนเราก็แจ้งทาง ตำรวจเลยนะ แล้วก่อนก่อนหน้านี้เราเราเรายอนี่เราไปยกทุกวันหรือ หรือว่ายังไงทุกคืนเหรอแล้วเพิ่งเจอมาเพิ่ง เจอเมื่อเช้าเนี่ย แล้วเบื้องต้นนี้เรารู้จักกับ อ่า โทรแจ้งกับผู้ใหญ่ก่อน ทุกวันทุกทุกคืน ครับ เรื่อง อ่าเพิ่งเจอมาเช้า
คนคนตายไหม ไม่ไม่เห็นนะนะ หลังจากนี้พรุ่งนี้จะไปวางยออีกไหม ไม่ มาไม่กลัวมันโลกอะไรครับ อืมก็ยกยอทุกคืน คืนก่อนๆไม่เจอเพิ่งมาเจอเนี่ยเช้ามืดวันเนี้ย ครับ อืม
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าผู้ตายเป็นใครนะคะแล้วก็ต้องตามหาคนร้ายด้วยว่าใครเป็นคนก่อเหตุ